บอกเลยนะคะว่าเป็นภาพความสุขนะระหว่างคุณแม่แล้วก็คุณลูกจริงค่ะ
หลายคนนะคะวันแม่ปีนี้เนี่ยลูกก็มีความสุขคุณแม่ก็มีความสุขกัน
แต่สำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังอุ้มท้องอยู่
รอดูที่จะเห็นหน้าเบบีตัวน้อยนะคะ

สาวสวยแซ่บในวงการบันเทิงปีนี้อยู่ในสถานะว่าที่คุณแม่กันหลายคนเลยค่ะ
อย่างดิวอริสราหรือว่าคุณแม่ลูกดิวคนสวยคนนี้
เรียกว่าโค้งสุดท้ายในการอุ้มท้องลูกคนแรกไม่เกินจริง
เรื่องความเหอะไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ห้องนอนลูกเตรียมแล้วเสื้อผ้าลูกก็พร้อมแล้ว
สมกับความตั้งใจของคุณแม่ลูกดิว
เตรียมทำหน้าที่คุณแม่มาตั้งแต่แรก
ซึ่งเจ้าตัวเคยโพสต์ไว้เมื่อนานมาแล้วว่า
นี่คืออีกบทบาทใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเธอให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
โอ้โหนึกแล้วก็ตื่นเต้นแทนแม่ลูกดิวสุดเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งคุณแม่สายแซ่บที่มาแรงแสงโค้งสุดอย่างไอซ์อภิษดา
หลังออกมาประกาศว่าตั้งท้องได้สามเดือนออร่าคุณแม่ก็จับทันที
แม้ว่าดราม่าจะพลึบพลับแต่ดูจากไลฟ์สไตล์ที่เธอโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวแล้ว
บอกเลยว่าคุณแม่ไอซ์ยังสดใสไปพร้อมกับตัวน้อยในท้องเหมือนเดิม
แต่ถ้าใครยังจำได้สาวไอซ์เคยเล่าไว้ในรายการตัวเองว่า
ลูกคนนี้เธอตั้งใจมีสุดพยายามกับหวานใจอยู่หลายทาง
ลดกิจกรรมหลายอย่างเพื่อดูแลร่างกายให้พร้อมที่สุด
และเมื่อสำเร็จเธอยอมรับว่าน้ำตาไหลทันทีเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นแม่คนค่ะ
ด้านพิธีกรคนสวยของข่าวใส่ไข่อย่างคุณรถเมย์คนึงนิด
ก็ผ่องใสสุดในระหว่างตั้งท้องลูกคนแรก
ถึงแม้ว่าจะแพ้ท้องหนักจนรู้ซึ้งถึงหัวอกคนเป็นแม่

สาวรถเมย์ยังเคยเผยความรู้สึกการจะเป็นแม่คนว่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลี้ยงลูกคนนึงให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ
อกจากจะใช้ความอดทนแล้วความรักความทุ่มเทก็ไม่แพ้กัน
ทำให้เธอยิ่งรู้สึกรักคุณแม่ของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
และว่าที่คุณแม่คนสุดท้ายที่รอยินดีกับเธอมานานมาก
บอกเลยว่ากว่าจะตั้งท้องได้
คุณแม่จุ๋ยผ่านการต่อสู้เพื่อลูกคนแรกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ไม่แปลกหรอกค่ะที่เราจะเห็นคุณแม่จุ๋ย

เธอก็จะได้เป็นคุณแม่สมใจแล้วล่ะค่ะ
ก็มีแบบเสียน้ำตานะมีความดีใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตื่นเต้นทุกอย่างละคนกันไปหมดเลยค่ะ
รู้เลยว่าแม่ลำบากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเอ่ยอารมณ์เอ่ยจุ๋ยก็เชื่อว่า
สุดยอดเลยนะคะยกนิ้วให้กับคุณแม่ทุกคนเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและล่าสุดค่ะคุณแม่ลูกเดียวนิสลาของเรา

สุดยอดเลยลูกชายชื่ออะไรนะคะ
น้องไซรัสแอสตราลี
โพสต์นี้โพสต์นี้คุณผู้ชมค่ะก็ลงวันที่โลโก้บันเทิงไทยรัฐดับบังนะคะ

โมงห้าสิบหกอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
เบบีน้อยลืมตาดูโลกแล้วครับ

เป็นว่าแสดงความยินดีกับคุณดิวด้วยนะคะ
แล้วก็คุณเซบาเตียนด้วยนะคะขอให้เบบีแข็งแรง
แล้วก็คุณแม่ดิวแข็งแรงไวนะคะ